แม่บ้านประจันบาน

แต่ต้องกลับมาแล้วนะคะในช่วงสุดท้ายของผู้ชายในฝันของเรา

ไม่ต้องรีบไหว้เอาไว้เลย

สเปคสาวในใจของน้องรุ๊ดตอนนี้
มีใครมาครอบครองหัวใจนี้แล้วบ้าง

ถามเร็วตอบเร็วกว่าสถานการณ์สมมุติอีกอะ

จริงถ้าเอาที่เคยแบบใช้คำว่าแฟนมาครั้งล่าสุด

มีความสุขเออมีความสุขอะ ไม่เจ๋งนั่งตรงนั้นไม่มีสิทธิ์ โอ้ยเนี่ยเราไกล

พี่กาวถามหน่อยว่าเป็นคนเลือกเยอะหรือเปล่า ถึงเป็นโสดเนี่ย เราอะเลือก ก็จริงๆก็เลือกเยอะเหมือนกัน สเปคล่ะสเปค เรียบร้อยหรือว่าแซ่บอะ ชอบแบบไหนผมยาว

ร้อย ผมยาวหรือผมสั้น

บอกเลยบนโต๊ะนี้ทั้งสามคนไม่ได้แอ้มรุด
บอก เลยเนาะคือ จริงๆจริงๆจะมีไอ้ที่มันยากจะเป็นจะเป็นเรื่อง พวกพื้นฐานที่แบบอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าที่ไม่ใช่ภายนอกมากกว่า
พื้นฐานครอบครัวหรือว่านี่ไงที่คุณไปสืบมานะสเปคไม่สำคัญเลย
แต่สิ่งที่น้องรุ๊ดเนี่ยนะคะเวลาเขาไปชอบใครเนี่ยเป็นความลับเลยนะ
เขาจะดอดไปสืบจนรู้เลยว่าบ้านนี้อยู่ยังไงเป็นยังไง สาวคนนี้ สืบ ให้ลึก เออจริงๆ เอาจริงๆนะเขาเป็น คนแบบนี้ เออพี่น้องกี่ คน เฮ้ย ก่อนจีบเหรอ ลึก ลึกลึกไปนิดนึง ก็ ก็มีสืบบ้าง ก่อน จีบหรือว่าพอจีบแล้วสืบเอง หรือว่า คือก่อนที่จะ จีบใคร ต้องทำความรู้จักก่อนก่อนจีบครับ ก่อนที่เราจะเลือกว่าจะจีบ คนนี้ต้องต้องรู้ก่อนว่า คร่าวๆว่าเขาเป็นลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ดีว่ะ อ้าว
นั้นน่ะ เป็นคนรอบคอบอย่างเงี้ยเขาใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจไงคือมันต้อง balance กันซึ่งอย่างเงี้ยถูกต้องไม่ผลีผลาม แต่หลังๆมามันกลายเป็นเหตุผลเยอะ
นิดนึง ไม่ต้องกินกันละ ต้องไม่จำเป็นต้องรวยไม่จำเป็นต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เรียนเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย เรียนเก่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ คือจริง ๆ แล้ว

อย่างอย่างสมมุติผมเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนอย่างนี้
เขาใช้หลักการคิดแบบซุนวูพวกสามก๊กรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง

เพราะยังไม่มีแฟน แต่ว่าจริงมันเป็นแค่เป็นการจำกัดความเสี่ยงเฉยๆครับ
คือบางคนเนี่ยดูพี่รุษไม่ออกว่าจริงแล้วเป็นผู้ชายประเภทไหน
จะเป็นผู้ชายแนวขึมหรือบางทีก็ดูตลกดูอะไรเฮฮาหรือเปล่า
ขอนิยามความเป็นตัวตนของคุณสองข้อ
เผื่อผู้หญิงที่แบบดูอยู่จะได้รู้ว่าจริงแล้วคุณเป็นยังไงตัวตนคุณเป็นยังไง

จริงก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพหลายแบบ

ไม่ใช่ อันนั้นบ้า ไม่ใช่แบบ
คือถ้าเป็นถ้าเป็นคนที่สนิทกันเนี่ยก็จะคุยเก่งพูดเยอะ

แต่ว่าถ้าไม่สนิทกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่า
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ประมาณนั้นคือจะเป็นอย่างนี้มาตลอด เอาแล้วทำยังไงอะถึงจะได้สนิทอะจะได้แบบคุยเล่นด้วยสนุกไง
คือเราก็จะเป็นคนไม่ค่อยสนิทกับคนเยอะ

คือในวงการเนี่ยต้องบอกว่าในวงการผมมีคนสนิทที่เป็นผู้หญิงนะ

เฮ้ย ลองสนิทกับพี่ดู

ก็คือตัวตนข้อที่หนึ่งคือไม่ค่อยสนิทกับคนง่าย

คล้องแขนไว้ แต่จับมือนาง อ่า

ไลฟ์สไตล์จะค่อนข้างแปลกกว่าคนอื่นเขานิดนึง

อยากรู้ว่าเขาซ่อนอะไรว่าเขาชอบกอดอะ

มันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน

คือเป็นผู้ชายที่ไม่ติดเพื่อนไม่ติดเที่ยว

เพียงแต่ว่าช่วงหลังไม่รู้ว่าติดไม่ติดเพราะว่าไม่

แต่ว่าถ้าเวลาไปเที่ยวก็จะไปเลย

เข้าใจแล้วเขาเป็นผู้ชายมีโลกส่วนตัวสูง

นี้เนาะอู้ตายแล้วนะ น่ารักอยากจะเข้า
ล็กๆของเขา โอ้แม่ไม่ได้เข้าไปหรอก

เขาเรียกว่าเป็นสเปคพื้นฐานอยู่

หน้าตาจริงๆก็ต้องก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ว่าว่าเรา เราก็ต้อง หน้าตา ดี

ขาวตาโต

คนนี้นะโรแมนติก มีโลกส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมาก ๆ เลย รอติดตามผลงานน้องรุจไม่ว่าจะเป็นสมุดภาพ ไม่ว่าจะเป็นผลงานทางด้านดนตรีนะคะ ก็รออัลบั้มใหม่จะคลอดประมาณเมื่อไหร่ ในปี นี้ ได้ฟัง แน่นอน อ่า จริงครับผมเพลงก็น่าจะเป็นในปีนี้ครับแต่ว่าก็จะ มีหนังสือด้วย ครับ ก็คือหนังสือเล่มเมื่อกี้ที่ก็ก็ก็คือเล่ม แรกใช่ไหม ฮะ ก็จะมีอีกจะมีอีกเล่มหนึ่ง ใช่ครับเป็นญี่ปุ่น ในปี นี้อ่า ค่ะ แล้วจะ มีเล่มที่ สองอีก อ่าค่ะแต่ เป็นญี่ปุ่นเหมือนกันไหมคะหรือประเทศไหน แต่ไปอีก อ๋อ ดี
มุมหนึ่ง ก็จะเป็นอ่า Four Season ก็คือจะ

สี่ฤดูครับ ต้องรอติดตามผลงานของเขาวันนี้ต้องขอบคุณมาก

กับคุณผู้ชมค่ะว่าจะไม่หายหน้า

เคครับ เขาคิดถึงตัวเองนะ เขาดึงหนีเขาดึงหนี แต่จริงๆมันแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยว จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกับเรา อุ้ยดูดิเขาเขาเขามึง สแตมป์ด้วยสแตมป์สแตมป์นิ้วโป้ง ครับ ดูสิเขาจับมือเราแน่นมากเลยอะ ไม่นิ้วแต่เราสองคนเนี่ยแหละเขาไม่มีนิ้วเขาเลย อ้าวขอโทษ

ก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนเขาเหมือนกับติดตามผลงานเรามากขนาดไหนด้วย
อย่างนี้คุณผู้ชมคะไปติดตามผลงานได้นะคะ
ไอจงไอจีก็มีให้ติดตามกัน ถ้าเกิดว่าดูเทปนี้ไม่ทันเนาะ
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะแล้วมาดูกันว่าผู้ชายในฝ่ายของเรา
สัปดาห์หน้าจะเป็นใครวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ